ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องมาเตือนภัยสาวๆนะคะโดยเฉพาะสาวๆที่อาศัยอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
มีเจ้าของร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองภูเก็ตเนี่ยเขาเอากล้องภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่หน้าร้านของตัวเองนะคะมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เป็นการเตือนภัยภาพจากกล้องวงจรปิดคือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะยืนอยู่ข้างๆหน้าร้านของเธอไม่ใส่เสื้อนะเป็นแบบ นี้เลยนะ แล้วก็ยืนเอามือ ขอดู หน่อยได้ไหม
เขาหันกลับมามองกล้องวงจรปิด และกระทำการดังกล่าวต่อหน้ากล้องวงจรปิดจงใจจ้องไปที่กล้องวงจร
คือเย้ยฟ้าท้าดินมากเลยค่ะ
แม้ว่าเวลาที่ระบุจะเกิดขึ้นเวลาช่วงประมาณตีสองถึงหกโมงเช้า
แต่เขาก็บอกว่ามันก็น่ากลัวนะคุณ
แม้ว่ามันจะเป็นดึกไม่มีคนเดินผ่านไป
แต่ว่าเจ้าของร้านนั่นแหละเขากลัวนะคะ
เจ้าของร้านเขาก็เลยเอาภาพเนี่ยจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ระบุว่าเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เดือนมาแล้ว
ตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้ที่มาพึ่ง
ที่จะเพิ่งมาพักอาศัยอยู่ข้างร้านของเธอเป็นคนวิกลจริตหรือเปล่านะคะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุก็ประมาณตีสองถึงหกโมงเช้า
บอกว่าช่วงแรกทุกคนแถวนั้นเห็นแบบนี้เหมือนกัน
แต่ไม่มีใครกล้าไปทำอะไร
หลังเนี่ย นอกจากจะกระทำการจุดอื่นแล้ว
เล็งมาที่ห้องของผู้เสียหายเนี่ยเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะหลังจากที่ทราบว่าแฟนของเธอเนี่ยไปติดทหารเท่านั้นแหละ
เล็งอยู่ตรงนี้ทำอยู่แบบนี้หลายวันหลายครั้งค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าของห้องบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเลย
ก็เลยไปขอให้พี่ชายของแฟนมาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงกลางคืนในบางวันเท่านั้นนะ
เห็นบอกว่าอยู่จนถึงตีสองตีสามเลยนะบางคืนนะคะ
ทีนี้ก่อนออกจากบ้านเธอบอกว่าจะต้องดูจากกล้องวงจรปิดนะ

ต้องดูผ่านกล้องวงจรปิดถึงจะกล้าออกจากบ้านตัวเอง
แล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ของแฟนเนี่ยตัดสินใจเดินออกไปด่าที่หน้าห้องเลย

ผู้ชายคนนี้ก็กลัวหนีเข้าบ้านไป
แต่คำว่าหนีและเงียบหายไปเนี่ย ไม่ได้ไม่ทำอีกนะ
ไปทำที่จุดอื่นแถวบ้านของตัวเอง
อันนี้กางเกงสีขาวนะอิริยบทใหม่นะผ้าขนหนูนะ

อ่านี่เป็นผ้าขนหนูบางวันก็สวมกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็เดินอะ
บางทีอยู่หน้าร้านบางทีไปกลางถนนบ้างทำแบบนี้วนไปวนมาสี่ถึงห้าเดือน
แล้วก็เลือกเวลาคือสักประมาณตีสองถึงหกโมงเช้า

หลังจากเกิดเหตุล่าสุดนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาก็เอาครั้งล่าสุดเลยนะสิบสามพฤศจิกายนเธอตัดสินใจเลย
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองภูเก็ต
ก่อนจะนำคลิปไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นการเตือนภัยให้กับสาวๆซึ่งอาศัยอยู่แถวๆนั้น
แม้ว่าช่วงนี้ชายคนนี้จะไม่ค่อยได้เห็นว่ามาแสดงพฤติกรรมแต่เธอคาดว่าน่าจะยังวนเวียนกระทำอนาจารอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็เลยอยากให้ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขปัญหาให้หน่อยตอนนี้สร้างความเดือดร้อน
ตีสองถึงหกโมงเช้าไม่กล้าจะ ไปไหนเลย ค่ะ
ตอนเช้าจะไปจับจ่ายซื้อของจะไปตลาด
ก็ต้องโผล่หน้ามาดูก่อน อยู่หรือเปล่า เออค่ะ

บางคืนคือส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวภัยสังคม
แล้วก็ภัยผู้หญิงที่นำมาฝากนำมาเตือนกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ